พาไปดูสมาชิกใหม่กันบ้างดีกว่า
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเลยนะเนี่ย นะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี มีอยู่ในหน้าหนึ่งด้วย
ได้สมาชิกใหม่เป็นลูกตัวกินมดยักษ์นะฮะ น่ารักทีเดียวนะครับ ค่ะ
แล้วก็เตรียมเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปชมอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับพาไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
ซึ่งผู้มนวยการสวนสัตว์คือพอสุริยาแสงพงศ์บอกว่า
ตอนนี้ได้รับข่าวดีมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
เมื่อตัวกินมดยักษ์สัตว์ป่าหายากที่มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลางอเมริกาใต้
และทางตอนเหนือของอาเจนติน่าของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีแห่งนี้ได้ออกลูกมาเป็นสมาชิกใหม่หนึ่ง
ตัวเพศเมีย จากพ่อเขาชื่อหล่อๆ มาก ๆ เลยซานดิเอโก
พ่อเขาอายุเก้าปีนะครับและแม่ของเขาชื่อวิลสันอายุแปดปีนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่เลี้ยงดูและสัตวแพทย์ของสวนสัตว์
เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วเขาก็เกาะหลังแม่ไม่ห่างเลยนะคุณนะ
โอ้โหแม่ตัวใหญ่มากตัวลูกตัวนิดเดียวนะครับ
แต่หน้าเขาเหมือนกันมากเลยนะ หน้าเหมือนกันสิคุณ
แม่กับลูกก็ต้องหน้าเหมือนกันสิคุณ
เหมือนแบบเป็นแค่แบบไซส์ยักษ์
ลูกตัวกินมดยักษ์ชอบซุกตัวอยู่ใต้ท้องแม่
แล้วหางตัวแม่เนี่ยเขาสวยมากนะนะครับ
ตอนนี้นะครับมีอายุประมาณ ยี่สิบห้า วันแล้วนะฮะ

สามารถพัฒนาตัวเองจากเดิมที่อยู่ใต้ท้องแม่
เริ่มปีนป่ายขึ้นมาเกาะบนหลังคุณแม่แล้ว
แม่ขาขอเกาะหน่อยนะฮะ
ซึ่งจะเกาะอยู่บนหลังแม่ตลอดเวลาจนอายุ แปด เดือนนะครับ
ในช่วงนี้แม่ตัวกินมดยักษ์พร้อมลูก
จะออกมาเดินอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้เห็นอยู่บ้างนะครับ
สำหรับตัวกินมดยักษ์เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม

สามารถกินมดแมลง
มดกินปวกกินแมลงต่างคุณวันหนึ่งเขากินเท่าไหร่รู้ไหม

สามหมื่นตัวต่อวัน
เออเขาใช้ลิ้น เขาใช้ลิ้นยาวๆใช่ป่ะ เหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะ
เข้าไปในรูมดแล้วก็แตะออกมาให้มดติดลิ้นออกมา

ปัจจุบันตัวกินมดยักษ์ถูกจัดให้เป็นสัตว์

ค่ะเขาก็บอกว่าเป็นสัตว์ที่ชอบสันโดด
ไม่ชอบรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่หากินตามพื้นดิน
เวลากลางวันก็จะกินมดกินปลวกนี่แหละ
เวลานอนจะม้วนตัวปกคลุมทั้งร่างกาย
ใช้เวลานอน สิบห้า ชั่วโมงต่อวันค่ะ
เออแต่เขาสวยนะดูสิตัวใหญ่หางเขาสวยดี
ใช่ค่ะมีถิ่นกำเนิดนะคะอยู่ในทวีปแอฟริกา